ตั้งแต่เป็นข่าวมามันไม่จำเป็นต้องไปเคลียร์อะไรแบบโหจริงจังขนาดนั้น

มันเหมือนแค่คนทำให้มันเกิดขึ้นเองอะไรอย่างนี้

พี่ม้าก็มีสิทธิ์พูดนะคะ
ก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นเพื่อรายการที่ทำให้กระแสดีเพื่อเรียกคนดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือใหม่เข้าใจเข้าใจนะคะใหม่เข้า
อาจจะมีน้อยใจบ้างค่ะ
แต่ก็ใหม่ก็เก็บมันมาคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดี
ซึ่งมันก็ทำให้ใหม่โตขึ้นในวงการบันเทิงมันก็ต้องเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ